คุณผู้ชมครับสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยก็เตรียมไปลงทะเบียน
ซึ่งเป็นการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี หก
หรือว่าลงทะเบียนคนจนนั่นเองนะครับ
เมื่อครั้งก่อนมีการลงทะเบียนไปแล้วแล้วก็ปรากฏว่า
จากผู้ที่มีรายได้น้อย สิบสี่ ล้านคน ลงทะเบียนไปแล้วประมาณ แปด ล้านคน ค่ะ
แล้วก็มีผู้ที่ได้รับเงินสวัสดิการ ๑,ห้าร้อย หรือ สามพัน บาท

แต่ทีนี้ปีที่แล้วเนี่ยเขาบอกว่า สิบห้า ใช่ไหม

ค่ะเปิดรอบใหม่เนี่ยก็ตั้งแต่เมษาถึงพฤษภาเนี่ยนะคะ
ประชาชนและเกษตรกรอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี
ก็ทยอยเข้ามายื่นขอกู้เงินที่ธกสและธนาคารออมสิน
เพื่อขอกู้เงินฉุกเฉินในโครงการแก้ไขหนี้
นอกระบบวงเงินกู้ไม่เกินรายละห้าหมื่นบาทนะคะ

เพราะว่าช่วงนี้ก็ใกล้ช่วงฤดูการเพาะปลูกแล้ว
แต่บางรายเนี่ยก็นำเงินไปเป็นค่ารักษาพยาบาลนะคะ ลูก อุบัติเหตุมาสามปีแล้วต้องเอาเหล็กออกจาก ขาค่ะ ก็
ค่าใช้จ่ายก็หลายหมื่นอยู่ค่ะ ก็ยังไม่ทราบว่าเท่าไหร่อ๋อแล้วก็อาจจะถัดปีต่อไป รายได้เราอาจจะ อาจจะพอก็ได้ กู้ห้าหมื่นค่ะ ก็ไปซื้อน้ำมัน เติมเครื่องที่จะให้น้ำในสวน เอาไปทำอะไรนะ
แล้วก็ซื้อเชือกโยงทุเรียนแล้วก็ปุ๋ยยานะ ค่ะทำการเกษตรในสวนนะคะ ตอนแรกถ้าไม่มีโครงการนี้เราคิดจะไป
ก็ไปหยิบยืมญาติญาติพี่น้อง
พอเราตัดทุเรียนได้เราก็ใช้คืน
ค่ะนี่เป็นเรื่องของประชาชนผู้มีรายได้น้อย
ไปขอกู้ฉุกเฉินตามโครงการแก้หนี้นอกระบบ
ส่วนใหญ่เป็นพี่น้องเกษตรกรนะครับ แล้วก็ เป็นการเตรียมใช้เงินฉุกเฉิน เตรียมใช้เงินในการลงทุนที่จะนี่แหละฮะช่วงฤดูการเพาะปลูกใหม่ ใช่
นะครับแต่ว่าอีกหนึ่งประเด็นมันคือเรื่องของ ลงทะเบียนคนจน ลงทะเบียน คนจนเนี่ยแหละนะคะ
ทกศก็เปิดให้ลงทะเบียนสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยล่วงหน้า
ที่ธนาคารสาขาธนาคารทั่วประเทศตั้งแต่วันนี้นะคะ
เพื่อเป็นการลดความแออัดรวมไปถึงจะได้มีเวลาสร้างความเข้าใจให้กับประชาชน
เช่นรายได้ไม่เกินหนึ่งแสนบาทต่อปี
สินที่อยู่อาศัยต้องมีพื้นที่ไม่เกินยี่สิบห้าตารางวา
ที่ดินเพื่อทำเกษตรจะต้องไม่เกินสิบไร่
ถ้าหากว่าเกษตรกรรายใดนะคะมีเอกสารครบถ้วนแล้ว
ก็สามารถที่จะไปลงทะเบียนเพื่อรับสวัสดิการของรัฐเพิ่มเติมได้
ซึ่งรอบนี้ก็มีเงื่อนไขเพิ่มเติมด้วย
ค่อนข้างที่จะมีรายละเอียดก็ติดต่อที่ธนาคารทกศธนาคารออมสิน
ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาจะได้ทำความเข้าใจนะคะ
แล้วก็ทางประหลัดกระทรวงการคลังบอกว่าผู้ที่ลงทะเบียนรอบแรกเนี่ยนะ
ต้องมาลงทะเบียนไหมต้องมานะครับต้องมาลงทะเบียนเพิ่มอีกครั้ง
ในครั้งนี้ด้วยนะครับเพราะว่ากระทรวงการคลัง
เขาจะทำการอัปเดตข้อมูลแล้วก็ให้ผู้ที่ลงทะเบียนรายได้น้อย
ต้องมารับบัตรผู้มีรายได้น้อยประจำตัวทุกคนด้วยนะครับ
ดังนั้นนอกจากผู้ไปลงทะเบียนรอบใหม่แล้ว
รอบที่แล้วคุณลงไปแล้วแม้ว่าคุณได้รับเงินช่วยเหลือไปแล้ว
บาท สามพัน บาทตามรายได้ของคุณก็ตาม
แต่ว่ารอบนี้ขอให้มาลงทะเบียนด้วยนะครับ
ก็ตั้งแต่วันที่ สาม ถึง สิบห้า พฤษภาคม สาม เมษายนถึง สิบห้า พฤษภาคม
เพราะว่าเมษามีวันหยุดเยอะเขาเลยต้องขยายเวลา